ส่วนเรื่องนี้ค่ะอันนี้น่ากลัวน่ากลัวกว่าค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
ชื่อน้องนัทเป็นสาวประเภทสองอายุยี่สิบเก้าปีน้องนัทเนี่ยเขาขึ้นรถมินิบัสจากนครปฐม
ไปลงเมเจอร์ปิ่นเกล้าเมื่อวานนี้ตอนเย็นเย็นปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงนั่งอยู่ในรถ
แล้วก็ชวนเธอไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยแล้วไปนั่งอยู่ด้านหลังแล้วพยายามแบบเอามือแทรกมาเบาะด้านหน้า
ให้ไปโดนตัวเธออะไรแบบเนี้ย ไปไปมามาสำเร็จความไคร้โชว์บนรถเลยอะ โอ้โห
เธอเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ได้อะค่ะ
นี่ไง เจอแบบนี้ น่ากลัวปะล่ะขนาดเซ็นเซอร์แล้วนะเห็นแค่ท่าแบบอะ โอ้ โห
เห็นทำมือทำไม้ส่งสัญญาณทำหน้าทำตานี่ นี่ค่ะ
น้องเขาถ่ายเอาไว้นี่นี่หมายความว่ายังไงทำท่าแบบนี้
มือไม้ โอ้โห เราให้คุณวิมลวันธรรมพักดีนักข่าวของเราไปคุยกับ
น้องนัทที่เป็นผู้เสียหายนะคะ เนี่ยดู น่ากลัว โอ้ โอ้ เออ
เสียหายเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ประมาณห้าโมงเย็นค่ะขึ้นรถโดยสารมินิบัสจากท่ารถจังหวัดนครปฐม
จะมาลงที่เมเจอร์ปิ่นเกล้า

เพราะว่าปกติพ่อจะขับรถไปส่ง

พอขึ้นรถเห็นผู้โดยสารผู้ชาย
นั่งอยู่ก่อนคนเดียวเลยนะในรถ

เธอก็เลยนั่งห่างหน่อยถัดไปอีกสองเบาะครับ
ผู้ชายคนนี้ถามเธอเลย
ชื่ออะไรจะไปลงที่ไหน
ไปมีเพศสัมพันธ์กันไหมหลังลงรถ
แล้วก็พยายามที่จะจับแขนเธอ
พยายามที่จะค่อยลามไปถึงหน้าอกเธอ
เธอก็เลยพูดกลับไปว่าพี่จะทำอะไรอะ

เดินไปนั่งเบาะหลังที่เธอนั่งอยู่นะคะ
แล้วก็พยายามจะเอามือล้วงไปที่ช่องว่างระหว่างเบาะ
เพื่อที่จะล้วงไปให้โดนเธอไปจับหน้าอกเธอ

ผู้ชายคนนี้ก็ย้ายไปครับไปนั่งเบาะตรงกันข้ามแบบนี้ค่ะ

แล้วทำท่าทำทางทำมือทำไม้ทำหน้าทำตายแบบนี้
แบบในคลิป น้องนัทผู้เสียหายบอกว่าโอ้โหไม่คิดเลยว่าจะมาเจอกับอะไรแบบนี้
คิดแค่ว่าถ่ายคลิปเอาไว้ดีกว่าเพื่อเป็นหลักฐานแล้วกลัวว่าจะมีอันตราย
ก็เธอบอกว่าในรถมีแค่เธอกับผู้ชายคนนี้นะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยนายคนนี้จบลงด้วยการถอดกางเกงแล้วก็เนี่ยฮะเอาอวัยวะเพศออกมาแล้วก็ช่วยตัวเองโชว์
ใช่ไงเธอบอกว่าผู้โดยสารมีแค่สองคนเธอกับผู้ชายคนนี้
คนขับก็อยู่ไกลเธอก็กลัวว่าไม่รู้ว่ากว่าคนขับจะมาช่วยไหนจะต้องหยุดรถต้องอะไร
พอรถไปถึงเมเจอร์ปิ่นเกล้าเธอเก็บของลงจากรถเลยนะ
ผู้ชายคนนี้ลงตามมาประกบทางด้านหลัง ใช่ค่ะ เดินตามอีกเหรอ
พยายามจะเอามือไปโอบเอว เธอวิ่งกระโดดขึ้นแท็กซี่เลยค่ะ
เธอบอกโชคดีขึ้นแท็กซี่ทัน น้องนัทนะคะเอาเสื้อที่ใส่วันนั้นมาให้ทีมข่าวดู
เพื่อยืนยันว่าก็ไม่ได้แต่งตัวล่อแหลมอะไรเลยใส่เสื้อยืดแบบนี้ค่ะ
แล้วใส่กางเกงสีขาวตัวที่ใส่อยู่ที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วย
ใส่เสื้อยืดตัวใหญ่แบบนี้ใส่กางเกงตัวนี้

เธอบอกเธอแต่งตัวไม่ได้ล่อแหลมอะไรเลย

ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเด็ก
เกิดขึ้นกับผู้หญิงจริงไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเธอบอกนะคะ
เธอเลยมองว่าผู้ชายคนนี้เขาป่วยหรือเปล่า
ถ้าป่วยควรพบแพทย์ด่วนนะไม่ควรจะมาทำอะไรแบบนี้
แล้วเขาถามว่าลงอะไปมีเพศสัมพันธ์กับเขาไหมพูดถามอีกรอบนึงผมก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้สนใจ แล้วทีนี้เขาก็ขยับมาอีก
เก้าอี้หนึ่ง เขาจะนั่งข้างในนะคะแล้วเขาก็ขยิบเก้าอี้หนึ่งแล้วเขาก็เอามือมาจับ แขนหนูแต่โดนแล้วเขาก็เหมือนจะมาจับหน้าอก เราก็บอกว่าพี่ทำอะไรอะมันมีกล้องนะ แล้วทีนี้หนูก็ชี้

ใช่มันไม่มีผู้โดยสารไม่มีใครสามารถช่วยเราได้อยู่แล้ว
แล้วคนขับก็น่าจะมีอายุแล้วเขาก็คงไม่เขากว่าจะทำอะไรเขาคงเราก็คงโดนต่อยโดนตีไปแล้ว
ไม่อยากไปอะไรกับเขาเพราะว่าเราก็สงสารเขา
เพราะว่าถ้าคนมีอาการทางจิตนะเนาะพี่เนาะเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้
แต่ว่าอยากให้ตามจับแล้วก็ถ้าเขาป่วยจริงก็ไปรักษาดีกว่า
อาจจะไปเกิดขึ้นกับคนอื่นคนแก่คนเด็กหรือว่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันอันตราย
นี่ค่ะเธอบอกว่าก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
เดี๋ยวจะไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
รอพ่อมาจากนครปฐมก่อนแล้วก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีด้วยกัน
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนอื่นอีก
บอกว่าที่ไม่ตะโกนร้องเสียงดังที่ไม่ได้ไปบอกคนขับรถนะ
ตอนนั้นคือคนขับรถก็อายุเยอะแล้ว
แล้วเธอกลัวว่าตะโกนร้องกว่าคนขับรถจะจอดรถแล้วมาช่วยเธอ
เธออาจจะโดนต่อยโดนทำร้ายโดนอะไรไปก่อนเลยไม่กล้า
แจ้งความไว้ก่อนดีแล้วจะได้ไม่ไปทำกับคนอื่นอีกนะครับ